อันนี้พุ่งไปร้านส้มตำค่ะมอเตอร์ไซค์นี่แหละคุณผู้ชม
พุ่งเข้าร้านส้มตำดูกันหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
นี่ตอนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วนะโอ้โห
มองยังไงเนี่ยทุกอย่างมันดูยับหมดเลย
อะไรเป็นอะไรคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งบอกว่าอยู่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อที่หมู่บ้านพานหินแปด
ที่ศรีมหาโพธิของปราจีนบุรีค่ะ มองออกไหมคุณผู้ชม
ข้างหลังที่มันเป็นไฟอันนั้นคือไฟมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อยู่ในสภาพที่ไปอัดคากับร้านส้มตำคนเจ็บคือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นผู้ชาย
มีแผลตรงหัวแล้วกู้ชีพก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้นี่ค่ะตอนที่เอาตัวเขาส่งโรงพยาบาลขึ้นเปรย์บอร์ดไป อืม
ส่วนสภาพร้านส้มตำก็พังยับอะเสาร้านหักนะหลังคาก็ยุบตัวลงมา
ข้าวของในร้านโอ้โหนี่ดูมุมไกลอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อ
แต่หลังคามันพังลงมาแบบเนี้ย ของที่อยู่ในร้านนะ โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นที่นึ่งข้าวหม้อนึ่ง พวกแบบข้าวของที่เตรียมไว้ขาย
ดูสิกระมงกระมัง ทุกอย่างมันกระจัดกระจายหมดเลยค่ะ
ทีนี้เลยต้องไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เป็นแม่ค้าหมูปิ้งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุสักตีห้าครึ่งเนี่ยนะมีผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วท่าทางเขาขยี้ตาก่อนคุณผู้ชมอากับกิริยานะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
ขยี้ตาขยี้เสร็จหาวดูทรงแบบนี้แล้วคือน่าจะง่วงหรือเมา
ทีนี้ค่ะรถก็เลยฉลาบเสียหลักไปชนกับร้านส้มตำ
แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือเหมือนกับรถเองรถก็อยู่ตรงนั้นคนก็อยู่ตรงนั้น
แล้วตัวคนเองก็ยังไม่มีสติดีด้วยนะ ทีนี้พอแม่ค้าหมูปิ้งเห็น ครับ
ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็ให้มาช่วยเหลือส่วนแม่ค้าที่อยู่ติดกับร้านส้มตำค่ะ
แม่ค้าขายน้ำเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะมันเช้ามืดไง
ที่เขากำลังจะมาเปิดร้านเพราะว่าก็อยู่ข้างร้านนั่นแหละ
ตอนนั้นเสียงมันโครมดังมากพี่ตกใจพี่คิดว่าระเบิด
ทีนี้ร้านมันซุดลงไปเลยหลังคงหลังคาคนขี่รถเนี่ยก็อาการเขาก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
บอกแบบนี้คนขี่เป็นผู้ชายดูคล้ำหน่อยเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ค้าขายน้ำหน่อยค่ะ

ยายตกใจนึกว่าระเบิด กำลัง อืมตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ
ขึ้นมา

ครับครับแล้วจังหวะที่วันนั้นน่ะเสียงดังขนาดไหน
ระเบิดเลยอะ ปั้ง อย่างแรงร้านก็ซุบไปเลย หนัก เออแล้วคนเจ็บก็เป็นยังไงครับ
รถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะตอนนี้เอาไปเก็บไว้ที่สภศรีมหาโพธินะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องให้คนขี่มาสอบปากคำอีกทีนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เขายังรักษาตัวอยู่ต้องถามซิว่าไอ้อาการที่เห็นว่าอะไรนะขยี้ตา
แล้วก็หาวง่วงมาหรือเปล่าเมามาไหมและที่สำคัญต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้ามืดอะเนาะตีห้ากว่าค่ะ
แล้วร้านส้มตำยังไม่ได้เปิดขายเลย
แล้วทำไงหลังจากนี้กว่าจะซ่อมเสร็จกว่าจะได้ขายเนี่ยนะ